ต่อกันที่อุบลราชธานีนะครับก็มีตายายแล้วก็หลานสามคนก็ทำกิจวัตรประจำวันก่อนจะเข้านอนในบ้านหลังหนึ่ง
นะฮะคุณตาก็นอนฟังวิทยุหลานก็นอนดื่มนมข้างคุณยาย
สักพักมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนแล้วก็ไม่รู้เป็นใครยิงปืนเข้าไปใส่คุณตาที่นอนอยู่สามนัด
หนึ่งนัดโดนคุณตาเสียชีวิตคาที่แต่ว่าอีกสองนัดพลาดไปโดนหลานที่กำลังจะเดินไปหาตา
เนี่ยคุณผู้ชมหลานก็เสียชีวิตด้วยกลายเป็นสองศพค่ะนะฮะ
แล้วคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปทางหน้าบ้านแต่บ้านกำลังก่อสร้างแบบนี้ไง
ยังไม่มีประตู บุกเข้าไปยิงเลยอะนะฮะ
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์สลดขึ้นมานะครับตำรวจทางด้านของสพน้ำยืน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่อุบลราชธานีก็เข้าไปตรวจสอบนะครับ
เก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่เกิดเหตุคือบ้านเลขที่ห้าสิบหกนะฮะ
ที่บ้านตาโมหมู่สี่ตำบลโสงหลังจากเมื่อคืนก่อนเนี่ย
มีคนร้ายบุกเข้าไปเอาปืนเนี่ยเป็นปืนสั้นนะฮะ
ไปยิงนายอุไลทองประสาทอายุห้าสิบสามปีนะ
นะฮะถูกนายอุไลหนึ่งนัดแล้วกระสุนเนี่ยมันไปโดนหลานของเขา
คือเด็กชายพัทรพลบุญแสงอายุสองขวบ
เสียชีวิตด้วยนะฮะรวมเป็นสองศพเลยในบ้านนี้
โดยในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบรอย
เป็นรอยเลือดรวมทั้งมีหัวกระสุนปืนแบบทองแดงกับแบบตะกัว
ก็คือจุดสามแปดกับจุดสามแปดศูนย์อยู่นะฮะตกอยู่ที่พื้นบ้าน

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุครับ
นายอุไลกำลังนั่งฟังวิทยุอยู่ที่บริเวณทางเข้าห้องนอน
ส่วนเด็กชายพัทรพลนะฮะซึ่งเป็นหลานชายก็นอนกินนมอยู่ข้างกับผู้เป็นยาย
คือนางสุดทองประสานในห้องนอน
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันที่คนร้ายเข้ามาพอดีครับ
ไม่ทราบว่าใครก็ไม่ทราบว่ามากี่คนนะฮะ

และอย่างที่บอกว่าประตูไม่ได้ปิดเพราะบ้านเนี่ยก่อสร้างอยู่
คนร้ายชักปืนขึ้นมายิงใส่นายอุไลกระสุนเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดเสียชีวิตทันทีครับ
แล้วอีกสองนัดมาพลาดไปโดนเด็กชายพัทรพลที่บริเวณต้นแขนขวาแล้วก็ลำคอ
กระสุนทะลุข้างหลังเลยครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คนร้ายยิงเสร็จปุ๊บขี่รถหลบหนีไป
หลังคนร้ายบุกไปยิงเสร็จนะฮะทางด้านของยายเองนางสุดเนี่ย
วิ่งออกมาจากห้องอุ้มหลานไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สุดก็บอกว่าคือไม่เห็นเลยว่าคนร้ายเป็นใครมันมันเร็วมากมันมืดมาก
แล้วก็ไม่รู้ว่ามากันกี่คนได้ยินแค่เสียงรถจักรยานยนต์ที่ขี่ออกไปนะครับ
สุดบอกว่าไม่รู้สาเหตุว่ามาจากเรื่องอะไรเพราะปกติแล้วสามีก็เป็นคนดีนะ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครเป็นคนไม่ค่อยพูดค่อยจา
แต่ว่าก่อนถูกยิงหนึ่งวันเนี่ยมีคนมาที่บ้าน ตะโกนถามอ้าวไม่ไปกรีดยางเหรอ
อย่างเงี้ฮะแล้วก็ก็หายไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่นะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าคนที่ตะโกนเนี่ยเป็นใครด้วยเพราะว่าไม่มีใครออกไปดูนึกว่าเพื่อนบ้านแวะมาถาม
ไปฟังเสียงนางสุดหน่อยนะครับ

จ้ะ เรา

เพราะว่าไม่รู้ว่าปมสังหารมาจากเรื่องอะไร
อาจจะเป็นเรื่องของความแค้นส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดก็ยังไม่ทราบ
เพราะว่าการบุกเข้าไปยิงเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ก็จะมีการเร่งเก็บตัวคนร้ายดำเนินคดีกันต่อไป
อย่างที่บอกว่าผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้มีปัญหากับใครมาก่อน